เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คนก็จับตารอดูเป็นดราม่าในโลกโซเชียลเหมือนกัน
ฮือฮากันเหลือเกินเกี่ยวกับน้ำอะไรนะคุณ
น้ำผู้โซดาน้ำผู้โซดา
เออ คือจริงแล้วหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขาจะไปเจาะบ่อบาดาลให้กับชาวบ้าน
แก้วิกฤตภัยแรงแก้ปัญหาภัยแรงชาวบ้านก็ดีใจฮะ
ถ้าจะมีการมาเจาะบ่อบาดานแบบนี้แต่ปรากฏ มันพุ่งขึ้นมาเป็นน้ำผู้แบบนี้
พอเจาะไปความลึกประมาณสามร้อยเมตรนะคุณ
พอมันพุ่งขึ้นมาแล้วที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าน้ำผู้โซดาเนี่ย
พอชิมดูรสชาติมันซ่าเหมือนโซดา

ชาวบ้านเห็นว่าโอ๊ยเป็นน้ำพุ่งขึ้นมาก็ดีใจ
โอ้โหมีน้ำบาดานอุดมสมบูรณ์
แต่ทีนี้เห็นฟองมันดูซ่า

เอาแก้วไปตักแล้วก็ทีมข่าวของเราก็ไปเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวนะคุณนฤทธิบุญนิ่มนี่เห็นไหมเอาถุงพลาสติกห่อไมค์อะ

ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยจะไปลองชิมดู
เดี๋ยวต้องลองถามคุณนฤทธิ์เหมือนกันนะว่าเอ๊ะสรุปรสชาติมันเป็นยังไง

ต้องบอกก่อนพิกัดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่พื้นที่หมู่สองแล้วก็หมู่สิบเก้า
ที่อำเภอห้วยกระเจ้าที่กาญจนบุรีนะคะ
แล้วภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าน้ำผู้มันพุ่งขึ้นมาสามเมตรเนี่ย
คนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็ประหลาดใจแหละ

ชาวบ้านเขาบอกว่ารสมันซ่าเหมือนโซดา
พอคุณนฤทธิบุญนิ่มลองชิมเขาบอกว่าแบบนี้คุณ
รสชาติเนี่ยมันหวานปะแล่มปะแล่ม
แล้วถามว่าซ่าไหมเขาบอกว่าซ่าเหมือนกัน

เอาจริงคุณนฤทธิก็กล้าชิมนะชิมไปนิดเดียวใช่ไหม

ผมว่านิด รสชาติจะซ่าๆแล้วก็หวาน ๆคล้ายๆกับโซดาเลยครับคุณผู้ชม ๆเออเนี่ย อ่านั่น

รสชาติที่ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปทดสอบชิมดู
แต่ตอน ที่ มันเพิ่งพุ่งออกมาแล้วก็อยู่ในแก้วน้ำมันใสนะ ใช่ ค่ะ
ทีนี้อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันดื่มกินได้หรือเปล่า
ก็เลยไปสอบถามผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดานเขตสองที่สุพรรณบุรี
ให้ข้อมูลยืนยันนะคะว่าตรวจสอบแล้วเบื้องต้นเนี่ย
กินได้มันไม่ได้อันตรายไม่ได้มีสารอะไรเจือปน
แล้วก็เอาไปใช้อาบเอาไปใช้รสพืชผักทางการเกษตรได้ตามปกติ
ทีนี้คุณผู้ชมพอมันมีข่าวนี้มานี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในไทยเลยนะ
ที่มีข่าวน้ำผู้โซดาเป็นสายน้ำที่พุ่งขึ้นมาสามเมตรเนี่ย
ค่าความเป็นกรดด่างเนี่ยเท่ากับ หกจุดเจ็ด ก็คือมันใกล้เคียงกับค่ากลางคือ เจ็ด นั่นเอง
รสหวานเนี่ยมันมาจากสารไบคาร์บอเนตแล้วน้ำที่มีไบคาร์บอเนตสูงเนี่ยนะคะ
เป็นน้ำที่ดื่มได้ไม่อันตรายส่วนไอ้ที่ซ่าเนี่ยก็มาจากคาร์บอนไดออกไซด์
ถ้าเกิดว่าดื่มประมาณสักหนึ่งขวดหนึ่งขวดใหญ่น้ำอัดลมประมาณห้าร้อยมิลลิลิตร
จะช่วยเรื่องการทำงานของระบบการย่อยค่ะคุณ
แต่ที่น้ำผู้ที่ยังเห็นที่ยังเห็นอยู่เนี่ยนะมันต้องมาเอามาปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อน
เพราะว่ามันมีค่าสารละลายมันเกินเกณฑ์มาตรฐาน
คือเขาบอกว่าดื่มได้แหละแต่ว่าอย่าดื่มมากนะครับ
แล้วก็ต้องเอามาตรวจสอบให้แน่ชัดกันอีกครั้งหนึ่ง
คือมันไม่เป็นอันตรายจริงนะครับ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามันน่าจะมีแบบหินปูนอยู่ใต้พื้น
แล้วก็มีความร้อนอยู่ทำให้เกิดเป็นน้ำผู้ที่ออกมาเป็นซ่าแบบนี้
แล้วก็มีสารอะไรนะค่าสาร ไบคาร์บอ ไบคาร์บอเนต
เนตอยู่นะฮะเพราะเป็นหินปูนเลยเนี่ยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราลองตักน้ำมาด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตอนแรกมันยังใสอยู่ใช่ไหมผ่านไปแป๊บนึงมันเป็นสีขุ่นค่ะคุณผู้ชม
แต่สีที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยผู้ว่าเขาบอกเหมือนกันนะเขาบอกว่า
เขาบอกว่าเนี่ยการที่สีเปลี่ยนไปเนี่ย
คือเดี๋ยวต้องรอผลเรื่องการวิเคราะห์ที่กรม ทรัพยากรน้ำเขากำลังดำเนินการก่อน อ่าแน่นอนครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะ
ผู้ว่าเขาบอกว่างดเรื่องของการดื่มกินเอาไว้ก่อนละกัน

ไม่ใช่เดี๋ยวไปตักกินไปรองกินเป็นขวดกินทุกวันอะไรอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็สอบถามนางสาวนิชารีคำวร
เป็นนักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการของทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดานเขตสองสุพรรณบุรี
ก็ให้คำอธิบายว่าทำไมถึงเปลี่ยนสี
เขาบอกว่าในน้ำมันมีธาตุเหล็กแล้วทำปฏิกิริยากับออกซิเจน
ก็เลยทำให้น้ำเปลี่ยนสีแต่ดื่มได้ไม่เป็นอันตราย

จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับโลหิตจาง
แล้วน้ำผู้โซดาที่ขุดเจอมันมีสารอาหารเยอะ
เพราะว่าน้ำที่เกิดขึ้นในชั้นใต้ดินจะผ่านชั้นหิน
ที่มันมีพวกหินปูนอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
มีแร่ธาตุชั้นดีแล้วก็ถือว่าเป็นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่
แต่เพื่อความปลอดภัยก่อนจะดื่มกรองก่อนดีไหม

นี่คือน้ำที่คุณนฤทธิบุญนิ่มเอามา
สีมันจะออกไปเป็นแบบเหลืองขุนหน่อย
ใสแล้วนะ ดูนะ เดี๋ยวผมเทใส่แก้วให้ ดู คุณสืบสกุล เท ก่อน
นี่นะครับสีมันเป็นน้ำตาลอ่อนเทใส่แก้วออกมาแล้ว
ใส่เข้าไปเต็มแก้วเลย ครับได้คุณสืบสกุลคะดิฉันอยาก
อยากให้คุณลองดมดูมันมีกลิ่นอะไรไหม ดมอย่างเดียว
มันมีตะกอนตะกอนเนี่ยนะ ดมก่อนดมก่อนกลิ่นเป็นยังไงคะ
กลิ่นมันเหมือนหวานอะ กลิ่นความหวานมันออกมา กลิ่นเหมือนหวานอะ
ถ้ากลิ่นมันความหวานออกแล้วชิมเลยได้ไหมคุณสืบสกุล ชิม ชิมไหม
เมื่อกี้เขาบอกว่าชิมได้ ใช่หมดแก้ว
อะมันหวานๆแต่มันไม่ซ่าแล้ว เออเพราะเหมือนชาวบ้านบอกนะ เหรอ
ที่ไม่ได้แช่เย็นไว้แล้วก็ทิ้งไว้ข้างนอกมันก็จะแบบว่าแค่หวานแต่ไม่ซ่า
นี่ผลจิบไปแค่นิดเดียวคุณอาริยา โอ้ย หลายคนบอกเอ๊ะจะกล้ากินไหม
ก็ตามวิทยาศาสตร์เมื่อกี้ที่เขาบอกมาคือมันทานได้
แต่ว่าอย่าทานเยอะแล้วก็ต้องดูให้แน่ชัดก่อน
ใช่ ต้องผ่านการกรอง นะฮะ
อันนี้ก็เอามาให้คุณผู้ชมข่าวเที่ยงได้ดูกันด้วยนะคะ